เจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าจับเสือของกลางภายในวัดป่าหลวงตาบัวที่จังหวัดกาญจนบุรีอย่างต่อเนื่อง
วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วก็จับออกมาได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยทุกวันนะคะ
รวมสี่วันจับเสือออกมาได้แล้วร้อยสี่ตัวค่ะ
แต่ที่น่าตกใจก็คือไปเจอซากเสือและตะกรุดเป็นลักษณะของเครื่องรางของขลัง
ทำจากอวัยวะของเสือนับพันชิ้นขณะที่พนักงานวัดเตรียมที่จะขนขึ้นรถกระบะหนีออกไปจากวัดค่ะ
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชปฏิบัติหน้าที่ขนย้ายเสือภายในวัดป่าหลวงตาบั
ยานสัมปันโนอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีได้มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่วัดด้วยนะคะ
ก็เลยมีการตรวจรถกระบะสี่ประตูสีน้ำเงินขณะขับออกจากวัด
ก็พบพนักงานของวัดสองคน คือนายก้องเกียรติจันเพ็งและนายเนตรกุลเรืองไกล และพระสงฆ์หนึ่งรูป
ในรถพบหนังเสือแบบเต็มตัวสองผืนเครื่องรางของขลังที่ทำจากอวัยวะเสือลักษณะเป็นตะกรุดนับพันชิ้น
ซุกซ่อนอยู่บริเวณเบาะหลังคนขับค่ะ พนักงานวัดบอกว่าพระรูปหนึ่งได้นำกระเป๋าหิ้วหลายใบมาใส่ไว้ที่ด้านหลังเบาะคนขับ
แล้วก็บอกให้ขับรถออกไปนอกวัดไม่แจ้งปลายทางยืนยันว่าไม่รู้ว่าของที่อยู่ในกระเป๋าคือของขลังเหล่านี้แต่คาดว่าทางวัดทำขึ้นเพื่อแจกลูกศิษย์
ด้านพระสงฆ์ที่นั่งรถมาด้วยก็อ้างว่าขอติดรถออกไปนอกวัดเท่านั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขนย้ายของขลังนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปตรวจค้นเพิ่มเติมภายในโรงเก็บของก็พบหนังเสืออีกหนึ่งผืนและพระเครื่องอีกจำนวนหนึ่งค่ะ
นายอดิศรนุชดำรงรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่าผู้ต้องหาให้การเป็นประโยชน์
หลังจากนี้จะสืบสวนขยายผลหาขบวนการเพิ่มเติม เบื้องต้นจะดำเนินคดีในข้อหาครอบครองซากสัตว์คุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนการจับเสือภายในวัดเข้าสู่วันที่สี่นะคะจับเสือได้มากขึ้นตลอดทั้งวันจับได้สี่สิบตัวรวมกับของเดิมเป็นหนึ่งร้อยสี่ตัวยังเหลืออีกสามสิบสามตัวคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะแล้วเสร็จ
ด้านนายพัฒนาพีรพันธ์เซียนพระในจังหวัดชัยนาทบอกว่าเครื่องรางของขลังที่ทำมาจากเสือเป็นที่นิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ
ทั้งตะกรุดเขี้ยวเสือแกะสลักรวมไปถึงหนังหน้าผากเสือพระเกจิมักนำไปปลุกเสกลงอักขระ
ส่วนหนังหน้าผากเสือนิยมนำไปลงยันม้วนทำตะกรุด เล็บและเขี้ยวก็นำไปปลุกเสกแขวนห้อยคอ และเป็นของขลัง
เด่นในเรื่องของการคงกระพันชาตรีมนุษย์และพูดผีสยบเกรงบารมีซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่มีมานานแล้วนะคะ
ยิ่งเป็นของเก่า ราคาเช่าบูชาก็ยิ่งสูง ปัจจุบันมีการทำเลียนแบบใช้เสืออื่นๆ เช่นเสือปลา เสือตัวเล็กก็ออกมาจำหน่ายในราคาที่แพงเหมือนๆกับของจริงก็มีค่ะ